ช่วงนี้นะคะมาดูหนุ่มศรีสะเกดค่ะ

วันกว่าแล้วนะคะพี่แกยังไม่ลงมาเลยนะคะร่างกายตอนนี้อิดโรยแล้ว
เจ้าหน้าที่ทั้งพยาบาลทหารตำรวจก็ต้องช่วยกันเกลี้ยกล่อมนะคะ

ใจเย็นใจเย็นลงมาก่อน
เอามาเลยลงมาเลยไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นแหละลงมา
ลงมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้อยากได้อะไรอะ
เนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยเป็นตำรวจจากสภบ้านยางชุมแล้วก็ทหารนะคะ
พยายามพูดเกลี้ยกล่อมนายสมจิตแสงสกุลอายุสามสิบห้าปีบอกว่า
ให้ลงมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูงเถอะ
ให้ลงมาซึ่งเสาสูงสักประมาณสามสิบเมตร
อยู่ภายในไร่สับปะรดหมู่ที่สองบ้านไร่บนตำบลหาดขามนะคะ
พอเจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลสำเร็จค่ะ
ก็เลยโทรศัพท์ติดต่อไปที่ครอบครัวของนายสมจิต
ให้มาช่วยพูดเกลี้ยกล่อมหน่อยแต่ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จอีกนะคะ
เจ้าหน้าที่จึงนำเบาะลมขนาดใหญ่เนี่ยคุณผู้ชม
เบาะลมขนาดใหญ่นะคะไปกลางบริเวณโคนเสาไฟฟ้า
เพื่อป้องกันหากว่านายสมจิตเนี่ยพลัดตกลงมาค่ะ
นายสมจิตอย่างที่บอกไปปีนขึ้นไป
ตั้งแต่สักประมาณสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้
ตอนปีนขึ้นไปก็สร้างความหวาดเสียว
ให้กับคนที่เขาอยู่บริเวณนั้นนะคะ
มีทหารพยาบาลแผนกจิตเวชโรงพยาบาลกุยบุรี

เราเองก็สงสารพี่สมจิตแกนะฮะ

พยาบาลทั้งตำรวจทั้งทหาร

สอบถามนายอเนกสุกกระสอนผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านไร่บน
บอกว่าเห็นผู้ชายคนดังกล่าว
ก็คือนายสมจิตลักษณะคล้ายกับคนเมา
เดินอยู่ริมถนนเพชรเกษมยางชุม

พร้อมกับขอดูบัตรประจำตัวประชาชน
ระบุชื่อคือสมจิตแสงสกุลอายุ สามสิบห้า ปีเป็นชาวศรีสะเกษ
และนายสมจิตบอกว่าไม่มีญาติไม่มีใครรู้จัก
อาศัยนอนอยู่บริเวณเชิงเขาภายในหมู่บ้าน
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยปล่อยตัวไป

ก็ต้องขี่รถจักรยานยนต์ตามห่าง
เพราะกลัวว่าพี่สมจิตแกจะไปทำร้ายทำอันตรายกับลูกบ้าน
ก่อนที่จะวิ่งตะเลิศหนีเข้าไปในไร่สับปะรด
แล้วก็ปีนขึ้นไปเสาไฟฟ้าแรงสูงดังกล่าวนะคะ
ถามว่าสาเหตุปีนขึ้นไปทำไม
สาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจปีนขึ้นไปนะคะ
เบื้องต้นทราบว่าเสียใจจากปัญหาครอบครัว
ทะเลาะกับเมียมีอาการหึงหวงเมีย

ก็เลยทำให้พี่แกเครียดแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมณตอนนี้ตอนที่เรารายงานข่าว
พี่สมจิตแกตอนนี้มีความอิดโรยนะคะ
แต่ก็ยังไม่ยอมลงมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูง
ขณะที่เจ้าหน้าที่เองก็ต้องปีนขึ้นไปนะครับ
ขึ้นไปเกลี้ยกล่อมนำอาหารนำน้ำดื่มไปให้
แต่พี่สมจิตแกก็ปีนหนีอีกค่ะ
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่มันใกล้ค่ำแล้วด้วยนะคะ
ต้องยุติแล้วก็กันไทยมุงบางส่วนให้ออกไป

เพราะกลัวว่าพี่สมจิตเนี่ยเดี๋ยวเห็นสื่อ
เห็นไทยมุงเห็นประชาชนเห็นชาวบ้านเนี่ย
ก็อาจจะทำให้เครียดอาจจะเป็นอันตรายได้
ตอนนี้นับเวลาถ้าเกิดว่าตั้งแต่เมื่อวานสี่โมงเย็น
ตอนนี้เรารายงานข่าวห้าโมงครึ่ง
ก็กว่าหนึ่งวันเต็มแล้วนะ

เดี๋ยวถ้าพลัดตกลงมาจะเป็นอันตรายนะคะ